มีผู้หญิงคนนึงร่วมกับพวกเนี่ย ปรากฏว่าจ้างวานมือปืนเพื่อฆ่าแม่ตัวเอง
ฆ่าแม่ตัวเองทำไมจะเอาเงินประกันแล้วก็มรดกต่างๆเนี่ยมาเป็นของตัวเอง
แล้วก็จะนำเงินเหล่านั้นไปช่วยเหลือสามีที่ติดคุกในคดียาเสพติดนะคะ
เหตุการณ์นี้ในที่สุดแล้วตำรวจของสนโคครามก็สามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาสาวคนนี้ได้
ตำรวจสนโคครามนำตัวสองผู้ต้องหาค่ะก็คือนายประเชิญหรือจ่อยกบินโรธ
ทำหน้าที่เป็นมือปืนยิงนางเอื้อมเดือนศรีสังอายุ ห้าสิบห้า ปี สอง นัด
กระสุนเข้าบริเวณรางนมด้านขวาบาดเจ็บสาหัส
และนายดาวแจ้งประดิษฐ์อายุสามสิบห้าปีคนนี้เป็นคนชี้เป้าค่ะ
ตำรวจนำตัวทั้งสองคนนี้มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านนวลจันทร์
คนที่จ้างวานไม่ใช่ใครเลยค่ะนางสาวกาญจนาหรือต่ายศรีสังอายุ ยี่สิบห้า ปี
ซึ่งเป็นลูกสาวแท้ของนางเอื้อมเดือนผู้บาดเจ็บ
พันตำรวจเอกอลงกรสิริสงครามผู้กำกับการสนโคครามเปิดเผยนะคะ
ว่าวันที่คนร้ายลงมือก่อเหตุคือ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาแล้ว
ก็มีการสั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่มาตลอด
หาข้อมูลจนกระทั่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้
พร้อมของกลางเป็นอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปด
ซึ่งจากการสอบสวนเนี่ยนางสาวตายผู้ต้องหายอมรับสารภาพค่ะ
ว่าตัวเองเนี่ยจ้างวานเพื่อนของแฟนหนุ่มราคา สองแสน บาทเลยนะ
ให้ลงมือก่อเหตุเพื่อหวังเงินประกันของผู้บาดเจ็บ
จำนวน สาม ฉบับ มูลค่า สามแสน บาท
และที่ดินจังหวัดเพชรบูรณ์อีกสองแปลงมูลค่าประมาณสิบล้านบาท
ถามว่าอยากได้เงินขนาดนี้เอาไปทำอะไรค่ะยอมฆ่าแม่ตัวเอง
จะนำเงินไปช่วยเหลือแฟนที่ตอนนี้อยู่ในเรือนจำจังหวัดมีนบุรี
ในคดียาเสพติดซึ่งเธอเนี่ยวางแผนกันมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วก่อนลงมือ
จากการสืบสวนพบว่านางสาวตายผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
ยังเคยพยายามก่อเหตุลงมือฆ่ามาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อช่วงสองเดือนก่อน
สืบสวนยังอยู่ระหว่างการขยายผลค่ะเพราะเชื่อว่าอาจจะมีคนอยู่เบื้องหลังก็ได้
เพราะกลุ่มที่ลงมือก่อเหตุนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับนักค้ายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
และก็ไม่เชื่อว่านางสาวต่ายคนนี้จะเป็นคนลงมือสั่งการจ้างวานมือปืนยิงแม่ของตัวเอง
คือมันน่าจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่านั้นนะคะ
ที่ลูกคนหนึ่งจะตัดสินใจฆ่าแม่ตัวเองแบบนี้นะ
สะเทือนใจวันแม่จริงเลยนะคะ